หนูเป็นนักโทษฆ่าคนตาย
บ้าบอแล้วตรงเนี้ยมันทางมันดีไงคนเดิน ก็หนูบอกว่ามันไม่ได้กีดขวางขนาดนี้เยาวรงเยาวราชเขาก็ยังขายได้เลยอะพี่
เยาวราชพี่สีไปทำเยาวราชถนนสายสองเยาวราชตรงนี้
เลนในอะ ไม่ใช่อยู่เลนนอกนะถ้าเลนนอกอะพี่ก็เข้าใจ ใช่
พ่อหนูขายตั้งยี่สิบกว่าปีแล้วพี่หนูมาขาย
หนูมันถอยไม่ได้โอเคครับ
เขาก็ไม่ยอมไงเขาก็ต้องหนีเนี่ยคนทางบ้าน
ถ้าหนูไม่อดทนพ่อแม่ลูก
จะคิดอะไรหนู หนูถอยไม่ได้หรอกค่ะ

ที่จริงจัดสรรให้สิจัดสรรให้ก่อนแล้ว
อีกกฎหมายนี้ที่จะถึง
อยู่แล้ว แล้วจะเอาอะไรกับ
พวกเราทำให้หมดทุกอย่าง
แต่มันสั่งไม่ให้เราขาย

ไปจัดระเบียบกันบ้างหรือเปล่า หาหน่อยขอคำตอบ

รถก็ติดค่ะ

เออมีใคร
แล้วเอาแต่เกิดไม้มาใส่พ่อค้าแม่ค้าคุณตำรวจครับ
กฎหมายอยู่ตรงไหนคะ ก็เดินตรงไปเลย

ไม่มีปัญหาอะไรวันนี้เรามาสื่อสาร

ญาตตำรวจด้วย
ครับ

ให้คนเข้าใจผิด นะครับเพื่อให้คนเข้าใจผิด เดินหนีประชาชน ก็คือ

ชอบมีพ่อแม่ลูก

อย่าง จุดสำคัญคือต้องให้คนเดินเท้าเดินได้ก่อนนะตอนนี้อาจจะมีที่สีลม

ก่อน